ทุเรียนฟังทางนี้เลยนะคะทุเรียนจ๋าพี่มาแล้วจ้า
วันแรงงานวันพรุ่งนี้หนึ่งพฤษภาคมค่ะ
วัดท่าไม้วัดดังในสมุทรสาครเขาจัดโครงการวัดท่าไม้แทนคุณแผ่นดิน
ฟรีไม่อั้นไม่อิ่มไม่ต้องกลับที่วัดท่าไม้นะ
เขาบอกขนกันมาเลยพากันมาทั้งบ้านขนกันมาทั้งจังหวัดกินฟรี
โอ้โห โพสต์เชิญชวนใน เฟซบุ๊ก อะบอกให้ประชาชนมากินฟรีแล้วนี่เห็นไหมคุณเห็นไหม
ใครไม่ชอบกินทุเรียนไม่เป็นไรเรายังมีขนมจีนแกงไก่น้ำพริกน้ำยาปล
แสนอร่อยผักนานาชนิดให้ทุกท่านได้กินกันที่แพรริมน้ำของวัด
มีผลิตภัณฑ์อาหารเครื่องดื่มทุกอย่างลด สิบเปอร์เซ็นต์
ซื้อของฝากแสนอร่อยพืชผักผลไม้ไข่ไก่สดจากฟาร์มถูกสุดได้บุญอิ่มใจ

แลกแจกแถมสุดใช่เขาบอกว่าคนล้นวัดแน่นอนเพราะตอนนี้คุณรู้ไหม
ทุเรียนหมอนทองกิโลละหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเขาบอกไม่อิ่มไม่ต้องกลับ
เป็นการเหมือนช่วยเหลือแล้วก็ช่วยลดภาระพี่น้องผู้ใช้แรงงานไงคุณ
เพราะพรุ่งนี้วันแรงงานแห่งชาติใช่ไหมคะ

ผู้ใช้แรงงานทำงานมาก็เหนื่อยแล้วก็ร่วมทำงานเสียภาษีช่วยประเทศชาติ
วัดเลยอยากจะช่วยแทนคุณแผ่นดินด้วยการเลี้ยงพี่น้องแบบนี้แหละ

เออใช่ระวังอย่ากินกับแอลกอฮอล์ด้วยคุณผู้ชมนี่อันตรายมาก